มาช่วงสวนสัตว์ข่าวเที่ยงหน่อยค่ะแหมข่าวสองข่าวนี่เกี่ยวกับสิงสาราสัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะ
จราเข้ก่อนจำจราเข้ที่นครศรีธรรมราชตอนแรกหลุดมาสิบ จับได้หกเหลือสี่ ใช่ไหม
เมื่อคืนนี้ปฏิบัติการไกรทองต้องไปตามล่าจับชาละวันต่อนะเพราะว่าเวลาไปหาตอนกลางคืนนะคุณขวัญคุณดอมคุณผู้ชม
คือจะต้องเอาไฟฉายส่อง แล้ว ตา ตาจระเข้มันจะวาวมาเลยค่ะนี่เป็น ปฏิบัติการเมื่อคืนนี้ค่ะอ่าใช่ ส่องไปแล้ว อ่า ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหาต้องคาดแบบคาดไฟฉายเนาะเหมือนไฟส่องกบไหมเนี่ย แล้วก็สาดแสงไฟส่องไปดูค่ะ
จุดต่างเจอเป็นดวงตาของจราเข้มันส่องกระทบมากับแสงไฟก็จับได้

คือเมื่อวานเนี่ยจำได้เลยที่ฉันอ่านข่าว

เท่ากับว่าเมื่อคืนนี้ค้นหากันอีกคือมันต้องขาดอีก
ถูกต้องนี่แหละค่ะเป็นปฏิบัติการเมื่อคืน

ตัวเล็กยาวสัก ประมาณเมตรหนึ่งอะคุณหนักประมาณห้าโลได้ อ๋อ
จับมาได้แล้วท้ายที่สุด
ที่บอกว่าสี่ตัวที่ยังหาไม่เจอ
เมื่อคืนหาเจอได้ทั้งหมดแล้วนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องลงบันทึกประจำวันไว้ส่งจราเข้คืนกับเจ้าของ
แล้วก็บอกทางฝั่งเจ้าของด้วยที่หลุดมาจากบ่อเลี้ยง
ต้องปรับปรุงสถานที่นะให้มันแข็งแรงนะ
ป้องกันไม่ให้มันหลุดหนีออกมาแบบนี้อีกแล้วไม่ใช่แค่นั้น
เมื่อวานนักข่าวของเราเมื่อคืน ที่นักข่าวของเราลงเรือไป
ไปตามล่าจราเข้ไปกับไกรทองด้วยค่ะปรากฏว่าพอลงจากเรือแล้วอะ
จังหวะที่เหยียบลงจากเรือรู้ไหมคุณโดนงูสามเหลี่ยมกัด
เหรอ ใช่ ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวของเราก็เลยเนี่ย สามเหลี่ยมเลยเหรอ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเลยขาบวมเดี๋ยวคุณหมอต้องตรวจเลือดดูด้วย
วันนี้ไปทำข่าวจราเข้นี้ไม่ได้โดนจราเข้กัด
แต่โดนงูกัดขอให้พี่นักข่าวของเราอาการดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ชาวบ้านก็น่าจะอุ่นใจมาแล้วแหละเพราะไอ้สิบตัวที่หลุดไปเท่ากับว่า
ณวันนี้จับได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ครบเดี๋ยวก่อนจะอุ่นใจดีไหมไม่รู้
เพราะว่าในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลุดสองรอบ เออ
รอบแรกวันเสาร์แปดวันอาทิตย์หลุดสิบโอ้
แล้วกลับไปบ่อเลี้ยงที่เดิมช่วยมีรั้วรอบขอบชิดหน่อยนะคะ
เขาถึงฝากไว้ไงว่าให้เจ้าของดูแลให้ดีด้วย ใช่มันน่ากลัว